ไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับมีหนุ่มสาวคู่หนึ่งเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กันไปนะฮะ
แล้วก็มีรถเก่งนั้นเลี้ยวรถแล้วเขาก็เบรกไม่ทันแล้วก็ชนเข้าอย่างจัง
ส่งผลให้ผู้หญิงที่เป็นคนซ้อนนั้นเสียชีวิตเลยครับ
เหตุนี้เกิดขึ้นบนถนนทางเข้าวัดโมลีถนนบางกรวยไซน้อยที่นนทบุรีนะครับ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทอง
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนคือนางสาวมายสิยาพิมพ์สามรีอายุสิบแปดปีเป็นชาวกรสิน

ขณะที่ฝ่ายชายคือนายอาทิตย์ผสมพืชอายุ ยี่สิบห้า ปีนั้นเป็นคนขี่รถก็บาดเจ็บ
กู้ชีพก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ส่วนคู่กรณีนั้นรถเก่งนั้นมีร่องรอยถูกชนเสียหายบริเวณด้านข้าง
อยู่ที่ข้างขวาของรถคนขับคือนางพัทธิราสุวรรณรักษ์อายุหกสิบห้าปี
เป็นอดีตข้าราชการครูก็บอกว่าขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
แล้วก็ได้เลี้ยวรถซึ่งมองไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ที่มาจากข้างหลัง
ก็เป็นเหตุให้รถจักรยานยนต์นั้นพุ่งชนเข้าด้านข้างขวาเต็มแรง
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็คนขับบาดเจ็บ
ตำรวจก็มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่าก็ต้องดูก่อนนะฮะว่าคนขับรถเก่งนั้นได้มีการเปิดไฟเลี้ยวหรือไม่นะครับ
ส่วนที่พิสุนุโลกมีเหตุการณ์รถกระบะไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทาง
บนถนนหมายเลขสิบสองพิสุนโลกหล่มศักดิ์บริเวณหลักกิโลเมตรที่สองร้อย
บ้านวังดินสอตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองนะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตห้ามราย
หนึ่งในห้านั้นเป็นเด็กชายอายุเพียงแปดเดือนแล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกสามรายนะครับ
ตำรวจสอบสวนทราบว่าทั้งหมดนั้นมาจากขอนแก่นกำลังจะเดินทางไปหาญาติที่อุตรดิตถ์
มาถึงจุดเกิดเหตุก็เป็นทางโค้งคาดว่าคนขับรถนั้นเกิดอาการหลับในครับ
รถก็เลยเสียหลักตกถนนก่อนจะพลิกคว่ำ
แล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางจนทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต